ต่อกันนี่ดีกว่าเป็นกระแสจริงไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ

เวอร์ชั่นใหม่มาแต่ว่าคนน่ะก็คิดถึงเวอร์ชั่นเก่านะคะ
เออนะคุณผู้ชมค่ะเวอร์ชั่นเก่าก็มีใครบ้างนะ
มีพี่แคทริยาอิงลิสนะคะมีคุณเจนนี่มีชัยหนาดอก
นี่มันตอนงานแต่งคุณเจนี่โปลิตานนท์ ใช่แล้วก็มีคุณ

ไม่ใช่เป็นงานแต่งเขาแต่ก็เอาซะหน่อยไหนรวมตัวแล้วนะคะ
สาวแบบนี้คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันนิดนึงละกันนะคะ

ไม่ใช่อะไรพี่ออฟก็โพสต์คลิปลงแล้วก็บอกว่าด้วยความภูมิใจฉันนะนะจ๊ะเคยเป็นหนึ่งในสมาชิก๒๒๐๐ราตรีกับเขาเหมือนกันนะจ๊ะแต่เนี่ยเป็นเวอร์ชันพิษดานะจ๊ะเขาก็บอกแกล้งตัวเองไว้แบบนั้น
โอเคนะคะ แฟนเข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่เลยว่าโอ้โหพี่อ๊อฟ เต้นเอาตายเลยนะคะคุณขา
ก็เรียกร้องอยากเห็นพี่อ๊อฟนะได้รวมตัวกับห้าสาวอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
นี่เขายืนข้างคุณหญิงรัฐาเลยประกบคู่กันเลยแบบฉันรอเลย
เคมีเขาเข้ากันมาก รอเขาไฟ่กันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
คุณผู้ชมเวอร์ชันคุณออฟว่าแบบพิษดารแล้วใช่ไหมคะ
มานี่ค่ะดิฉันมีอีกหนึ่งท่านค่ะ
ส่งเข้าประกวดอีกแล้วญาติเยอะนะคะ

สองราตรีเวอร์ชันปิงปองไดรี่ออฟตุซี่เป็นยังไง

โอ้ฉันชอบสีมากเลยนะคะตาแสบไปหมดแล้วค่ะ
ปิดท้ายจริงคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้
วันนี้โซเชียลแบบว่าแชร์สนั่นเลยค่ะ

เอามาทำเข้ากับท่วงทำนองของจินนี่จ๊ะแบบเป๊ะเลยคุณผู้ชม
ใช่อาจจะเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ
โอ้

คนตัดต่อก็ยอดเยี่ยมมากลงท่าทุกอย่าง
คนดูคืนเดียวสองแสนวิวอะเยอะมากจริงนะคะ